ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ไปด้วย ครอบครัวของเราที่มาในวันนี้นะครับ
ก็เช่นกัน พวกเขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกชายที่รัก
ได้กลับมาแข็งแรงเป็นปกติเหมือนเด็กทั่วไป ไปชมเรื่องราวกันก่อนครับ
เวลาที่หนูท้อแท้กับชีวิต
แต่พอหนูหันมาเห็นรอยยิ้มของแฟน
รอยยิ้มของหลานหลาน มันก็ทำให้หนู รู้สึกว่าหนูต้องสู้
สู้กับชีวิตต่อไปค่ะ เวลาที่หนูเจอปัญหาชีวิตหนักหนัก
เหมือนที่เราจะแบกรับไว้ไม่ไหว พอเราหันมาเห็นหน้าลูก
ลูกเขาก็ยิ้มให้เรา เราก็มีความคิดขึ้นว่า
ลูกเขาแค่ห้าเดือนเป็นโรคตับแข็ง
แต่เขาก็ยังต่อสู้ชีวิตมากับเรา หนูก็เลยคิดว่า
คือลูกต่อสู้มาขนาดเนี้ย แล้วเราจะไม่ยอมท้อแท้ต่อชีวิตอยู่ได้ยังไง
เราก็ต้องสู้สู้เพื่อเขาเราต้องสู้ไปด้วยกันนะคะ
ในครอบครัวก็มีแฟนค่ะพี่เริง
ลูกชายจะเข้าหกเดือนแล้วค่ะแล้วก็มีหลานที่พ่อแม่เขาเอามาฝากเลี้ยงไว้สามคน
มีน้องเจนอายุสิบสามน้องเวียอายุเจ็ดขวบ
แล้วก็น้องกล้วยค่ะตอนนี้สี่ขวบ
บ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านที่พ่อกับแม่เขาทำมาก็อยู่มาตั้งแต่เกิดนะคะ
แต่พอมาช่วงหลังพ่อแม่มีปัญหาทางครอบครัว
พ่อเขาก็ไปบวชทีนี้แม่ก็เอาที่ดินตรงนี้ไปเข้า
มาลงทุนทำมะม่วงหิมพานแล้วพอมาช่วงปีหลัง
แม่ก็มาเสียชีวิตโดยที่ว่าหนี้ก็ยังไม่ได้ใช้
แล้วพอมาเมื่อปีหกหนึ่งหนูมาท้องท้องแล้วทีนี้มาตรวจเจอน้ำตาลตอนสี่เดือน
หมอเขาบอกว่าเราเป็นเบาหวาน พอกำหนดที่ลูก
ลูกคลอดออกมาสัปดาห์แรกหมอบอกว่าให้พ่อแม่ทำใจนะ
น้องติดเชื้อในกระแสเลือด ปอดแฟบไปข้างหนึ่ง
แล้วน้องหายใจเองไม่ได้ อยู่ห้องไอซียูยี่สิบเจ็ดวัน
ความเป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่ ก็ทนไม่ได้
เข้าไปเยี่ยมตลอด ไปเกือบทุกวัน ไปเห็นสภาพลูกแล้วมัน ไม่อยากจะอยู่
เขาโดนเสียบทั้งตัวครับเจาะสารน้ำเกลือเจาะให้ยา
เจาะที่หัวเจาะที่แขนเจาะที่ขา เห็นลูกเจ็บเราก็เจ็บ
ไปดูแป๊บเดียวเขาออกมากลัวน้ำตาไหลให้ลูกเห็น
แฟนจะบอกหนูเสมอว่าอย่าร้องไห้นะอย่าร้องไห้
ลูกอะมันรู้ลูกมันรู้ พ่อแม่สู้หนูเชื่อว่าลูกเขาก็ต้องสู้ไปกับเรา
ก็กระซิบข้างหูเขา บอกว่าอดทนนะลูกนะ

พอสัปดาห์ที่สี่ น้องดีขึ้น ได้อุ้มลูกวันแรกก็ดีใจมากเลยค่ะ
หมอให้กลับมาบ้านแล้วทีนี้คือมันเหมือนมีอาการผิดปกติ
น้องตัวเหลืองขึ้น หมอเอาไปอันตราสาว

ต้องคอยเอานมเนี่ยไปให้ลูกทุกวันทุกวัน

การงานผมก็ โดนเท่าแก่สั่งหยุด
ทุกวันนี้ผมก็ต้องวิ่งไปรับจ้างอยู่ทุกวัน
เพราะว่ามันต้องใช้ค่าใช้จ่ายมันเยอะ

ค่าน้ำมันรถค่าอยู่ค่ากิน
ค่ายาน้องมันเป็นยานอกรายการสามสิบบาทควบคุม
ก็มานั่งคุยกันว่าเราจะทำอะไรดี

หลวงพ่อท่านก็เลยให้เงินมาขายของหน้าบ้าน
ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขายส้มตำกับลูกชิ้นค่ะ
ค่าใช้จ่ายตรงนี้ที่แบบว่าเราขายของได้วันหนึ่ง
มันก็ยังพอให้ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินบ้าง
มึงทำอะไรเป็นมั่งฉันก็ถามลูกเขย
ทำตู่เป็น อ้าวทำตู่เป็นถาม
หลวงพ่อท่านก็ให้ตังค์ไปซื้อเครื่องมือ
เวลาผมทำผมก็จะทำอยู่หลังบ้านผม
ผมก็ต้องเอาลูกผมออกไปอยู่ข้างนอก เพราะมันฝุ่น
ลูกเรามันยังเล็กก็อยู่บ้านไม่ได้
ก็ต้องพาน้องเจน
เจนกับน้องเนี่ยออกไปไว้ที่วัด

ก็ไปปูเสือนอนเล่นอยู่ที่สาราวัดนะคะ
เย็นค่อยไปรับลูกกลับบ้าน

คือเขาก็ผ่อนแรงผ่อนแรงเรื่องงานบ้าน
แล้วก็ช่วยดูแลน้องได้มันก็ผ่อนไปได้เยอะอะจ้ะ

เพราะว่าพอดีแม่เขาก็มีปัญหาเรื่องการเงิน

หนูอยากแบ่งเบาภาระให้น้าเริงกับน้าเบียร์ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้เหนื่อย
หนูไม่ได้ทำอะไรหนูก็ต้องช่วยเขา

หนูอยากมีอนาคตเหมือนเพื่อน

เดี๋ยวน้าจะส่งเรียนเอง
ถ้าหนูได้รับโอกาสที่ดี
หนึ่งเงินส่วนนี้ต้องเก็บไว้ต่อชีวิตให้ลูก
ก็ต้องรักษาเขาให้ดีที่สุดอะค่ะ
นั่งคิดนอนคิดมาตลอดช่วงที่ลูกอยู่โรงพยาบาล
จะยอมขายทุกอย่างเพื่อหาเงินมารักษาเขา
ถึงผมจะตายผมก็ยอมเพื่อลูกผม

มึงจะไปฆ่าตัวตายมึงจะไปตายทำไม

ถ้ามึงกลัวตายมึงจะไปหาหมอทำไม
แล้วก็นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวชีวิตนะครับคุณผู้ชม

เป็นแม่จะทำไม่ได้
ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตของพ่อและแม่ก็ตาม
เราไปพบกับครอบครัวของแม่เบียจากจังหวัดระยองพร้อมกันครับ
แม่เบียร์สวัสดีค่ะ

ได้ยินแต่เสียงผู้หญิงคนนี้สะอื้นล่ำไห้อยู่ตลอดเวลา

น้องป่วยเป็นอะไรบ้างครับแม่ตอนนี้
ตอนนี้เป็นตับแข็งค่ะแต่มันยังแข็งไม่หมดนะคะ
คือว่า ถ้าจะได้ไปเปลี่ยนถ่ายตับ ต้องมีเงินเป็นล้าน
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือที่ยังรับการรักษาไม่ได้เห็นบอกว่าเกี่ยวกับเส้นเลือดด้วย
ที่หมอเขาพูดก็คือน่าจะรอให้เส้นเลือดมันเท่ากันกับตับที่จะไปเปลี่ยนถ่ายกัน
คืออย่างถ้าได้รับตับพ่ออย่างนี้ค่ะก็ต้องรอให้เส้นเลือดมันพอกันก่อน มันถึงจะถ่ายให้กันได้
แม่ไปหาหมอบ่อยแค่ไหนครับ
เดือนหนึ่งประมาณสี่ห้าครั้งอะค่ะเฉพาะที่มาโรงพยาบาล เด็ก ที่ตรงราชวิถีนี่ก็ประมาณเดือนละสองสามครั้งอะค่ะ
แล้วก็ต้องไปให้วิตามินเคที่โรงพยาบาลที่บ้านอีกเดือนละสองครั้ง

ทำให้เลือดแข็งตัวค่ะเพราะว่าน้องเนี่ยอย่างเวลามดกัดยุงกัดเนี่ย บางคนอาจจะไม่เป็นรอยหรือบางคนอาจจะเป็นรอยนิดๆแต่ลูกหนูจะเป็นผื่นใหญ่เลยค่ะแล้วมันก็จะติดติดกันไปสามสี่ที่อย่างเงี้ยค่ะ

ค่ะคือให้วิตามินเคไปทำให้เลือดแข็งตัวมันก็ป้องกันที่แบบว่าเลือดจะออกในสมอง
ก็ยังต้องต้องฉีดถี่แค่ไหนครับแม่
สองสัปดาห์ค่ะสองสัปดาห์ครั้งหนึ่งค่ะอันนี้ยังไม่รวมป่วย
ที่แถวบ้านเราอีกสองครั้งไม่รวมเป็นโรคแทรกซ้อนอย่างอื่น

อาการอะไรที่มันจะมีแทรกซ้อนขึ้นมาครับ
บางทีก็ป่วย อยู่ดีๆก็ตัวร้อนขึ้นมาค่ะ
ระยองไปนอนนู่นอีกแปดคืนนะคะ นมของตัวเราก็กินไม่ได้ น้องกินไม่ได้ค่ะเพราะว่ากินไปตั้งแต่คลอดมาเนี่ยที่เอานมแม่ไปให้กินน้องท้องเสียตลอดวันหนึ่งเกือบยี่สิบครั้งอะค่ะจนก้นน้องแดง แล้วต้องกินนมอะไรอะครับ
ตอนนี้น้องกินนมทางการแพทย์ค่ะ

เพราะว่าตับเขามันทำงานเกี่ยวกับพวกโปรตีนไขมันไม่ได้

เหมือนแบบว่ามันเอาพวกน้ำมันพวกนี้ไปเพิ่มทำให้น้ำให้น้ำหนักขึ้นนะคะ

หมอเขาก็เปลี่ยนให้เป็นนมทางการแพทย์ตัวที่สองค่ะ
แต่ว่าไม่ต้องผสมน้ำมันแล้วแต่ว่ามันก็ค่านมมันก็แพงขึ้น

ตอนนี้ซื้อเป็นกระป๋องกระป๋องละสองร้อยสี่สิบมันมีสี่ร้อยกรัมค่ะ

เฉลี่ยก่อนเดือนนึงเนี่ยน้องกินเท่าไหร่
เฉพาะค่านมกับน้ำมันประมาณสี่พันห้าเกือบห้าพันนะคะ

รายได้ก็จะมีพ่อเข้าไปรับจ้างบ้างค่ะ

อันนี้ก็คืองานหลักของพ่อเลยใช่ไหมครับ
เห็นบอกว่ามีอีกอาชีพหนึ่งก็คือต่อโต๊ะต่อตู้ ครับผม
ทำเฟอร์นิเจอร์ครับ ว่างจากงานนั่นก็มาทำของงานตัวเองครับ
ตอนนี้รายได้เท่าไหร่ครับพ่อต่อวัน

เบียร์ผมถามหน่อยสิผมเข้าใจในความทุกข์ของหัวอกเลยนะ
ได้กำลังใจที่ไหนที่ลุกขึ้นมาสู้
ลูกยิ้มค่ะ หนูจำได้ครั้งแรกเนี่ยยิ้มมาประมาณตอนสี่เดือนยิ้มครั้งเดียว
ที่มุมปากข้างซ้ายเนี่ยหนูจำได้และตอนนี้มาเริ่มยิ้มบ่อยแล้ว
บ่อยได้เมื่อตอนห้าเดือนเข้าหกเดือนรอยยิ้มนั้นคือมันจำได้อะค่ะ
นี่ใช่ไหมคือกำลังใจที่ดี
เจน เจนเป็นลูกของใครลูก
ลูกของพี่สาวน้าเริงค่ะ
แล้วมาอยู่กับน้าเริงนี่กี่กี่

แล้วเรียนไหมลูกหนูได้เรียนหนังสือไหมเจน

จบป หก จะขึ้นม หนึ่ง ค่ะ

เขาก็ขอหลายครั้งแล้วอะค่ะว่าเขาอยากไปเรียนหนูว่าอยากไปเรียน
ก็เลยบอกว่าตอนนี้น้าก็ลำบากเนอะเรื่องเงินจะพาน้องไปหาหมอ
ก็บอกว่าอดทนก่อนนะลูกถ้าปีหน้าครอบครัวเราดีขึ้นแล้วอะ

นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เจนอยากไปทำงานเหรอลูก
ค่ะหนูอยากหาเงินส่งตัวเองเรียนนะคะ
หนูอยากเรียนเหมือนเพื่อนนะคะ
ตัวเล็กแล้วลูกตัวเล็กชื่ออะไรครับ

เวียเป็นลูกใครลูก

เป็นหลานผมครับ เป็นหลานเป็นลูกของแม่เจนครับ
แล้วผมก็เอามามาเลี้ยงตั้งแต่เล็กครับเรียน
เวียช่วยอะไรบ้างลูกในบ้านเนี่ยหนูทำงานอะไรได้บ้างลูก

เวลาผมทำงานเขาก็จะไปช่วยส่งไม้ส่งมีดให้ผมครับ
ได้ดูแลน้องไหมลูก ช่วยไหมช่วยดูดูน้องฟุ๊กไหม

วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเราในตอนนี้คืออะไร?

ก็เป็นห่วงแต่ลูกครับต้องรักษาลูกก่อนครับ
เห็นบอกว่านอกจากที่ลูกป่วยแล้วบ้านเราก็ยังมีหนี้มีสินอยู่หรอครับ

แม่เขาไปกู้สหกรณ์มาค่ะ

คือตอนแม่ไปกู้เนี่ยคือให้เราเอาโฉนดไปค้ำ

แล้วพอดีแม่เขาก็มาเสียไป
เราก็เลยต้องรับผิดชอบใช้หนี้แทนแม่
ถ้าเราไม่ใช้เราก็อย่างว่าเขาก็มายึดที่ไปขายทอดตลาด
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ
เบียคิดว่าจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อนครับ

ถ้ามันถึงที่สุดจริงแล้วอะ
ถ้าจะไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรก็ขอลูกไว้ก่อน
คุณผู้ชมครับความหวังก็คือเป้าหมายที่เราพุ่งชน
เช่นเดียวกับครอบครัวของแม่เบียที่มีความหวังว่า
เธอจะมีเงินไว้สักก้อนหนึ่งนะครับ
เพื่อผ่าตัดเปลี่ยนถ่ายตับของลูกน้อย
เพื่อที่จะให้ลูกนั้นกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ

ที่อยู่นอกเหนือจากโครงการบัตรสามสิบบาท
เรามาเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่เบียร์กันนะครับ
กับการพิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อ
เพื่อจะลุ้นเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
เสียบลูกชิ้นรวมทั้งหมดห้าสิบไม้ภายในเวลา สองนาทีครึ่งครับ